คุณผู้ชมตอนนี้หกโมงกว่าแล้วใครทานข้าวอยู่ต้องบอกว่าขออภัยไว้ก่อนนะ
ลุกเลยมาประโยคนี้ โรยมาสักกลัวเลยครับคุณผู้ชม
พี่เบิร์ตกับปุ้ยด้วยเวลาไปซื้อผักมาทำกับข้าวล้างก่อนหรือเปล่า ล้างสิ
ต้องล้าง แล้วต้องล้างแบบล้างน้ำผ่านคือล้างผักอย่าเสียดายน้ำครับ
คือต้องเปิดน้ำนะเอาผักใส่ในภาชนะแล้วก็ให้น้ำมันไหลล้นออกล้นออกล้นออก
ต้องล้างก่อนนะถ้าไม่ล้างอาจจะเป็นแบบนี้ผู้หญิงคนนี้เขาไปผ่าตัดเรื่องของการเป็นนิ้วนะ
คุณหมอส่องกล้องไปส่องกล้องมาไปเจอเจ้าตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวพญาติไส้เดือน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะในลำไส้มันมีพญาติตัวหนึ่งไปอยู่ในนั้นทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดนี้
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เอาเนี่ยนะ โอ้โห เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่นี่คือพยาธิไส้เดือนนะถึงบอกว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าว
แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องย้ำเตือนว่าเวลาไปซื้อของสดมาไปซื้ออาหารมาคุณต้องล้างก่อน
มันจะมีไข่พญาติเนี่ยติดอยู่อาจจะมีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะระวังด้วย
คลิปที่เห็นเนี่ยนะเป็นคลิปภาพที่นายแพทย์ถิรายุทธ์วีรเสถียรครับ
เป็นแพทย์ประจำบ้านแผนกศัลยกรรมประจำโรงพยาบาลบุรีรำนะฮะ
คือเขานัดผ่าตัดผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นนิ้วในท่อน้ำดีนะฮะ
ในช่วงบ่ายของสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาก็ต้องส่องกล้องไปว่า
ตรงไหนเป็นทางเดินน้ำดีตรงไหนเป็นตับอ่อนต่างนานา
ส่องไปส่องมาไปเจอเจ้าตัวนี้ครับตะลึงมากเลยนะครับ
พญาติไส้เดือนตัวยาวแล้วใหญ่มากเลยมันเคลื่อนคือมันเลื้อยอยู่ในลำไส้เนี่ย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุระนาลี

พญาติตัวใหญ่ยาวขนาดนี้มันไปอยู่ในลำไส้ของคนได้ยังไงนะฮะ
ทีนี้เนี่ยอาจารย์นักขพัฒน์เองท่านก็บอกว่า
หลังจากที่ทีมแพทย์ได้ผ่าตัดนิ้วของผู้หญิงคนนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อย
ก็ให้ยาถ่ายพญาติกับผู้ป่วยไป
ใช้เวลาในการกำจัดพญาติต้องเจ็ดวันนะครับนะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผู้ป่วยจะไปรักษาเรื่องของการผ่าตัดนิ้วไปเจอพญาติก่อน
ซึ่งผู้ป่วยเองก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติใดกับพญาติที่มันอยู่ในลำไส้ของเขาเลยนะครับ
โดยปกติถ้ามีการติดเชื้อเล็กน้อยจากพญาไส้เดือนตัวนี้

นอกจากมีการติดเชื้อเยอะถึงจะมีอาการแสดงออกมาเช่นลำไส้อุดตัน
แล้วก็ผู้ป่วยอาจจะมีการปวดท้องบ้าง
ฉะนั้นผู้ป่วยก็เลยไม่รู้เลยว่ามีพญาติในลำไส้เพราะไม่มีอาการเลย
และการติดเชื้อโดยส่วนใหญ่ก็จะติดเชื้อจากอาหารหรือน้ำที่ไม่สะอาด
โดยเฉพาะผักสดผลไม้ที่ซื้อมาแล้วคุณไม่ล้างคุณกินเลยเอาไปทำกับข้าวเลย
มันอาจจะมีการปนเปื้อนของไข่พญาติติดมากับผักผลไม้ก็ได้
รวมไปถึงอันนี้เด็กที่ชอบไปเล่นดินเล่นทรายพี่เบิร์ดปุ้ย
ระวังบางทีน้องเอามือเข้าปาก
หรือบางทีพยาธิมันเข้าไปตามเล็บตามซอกนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะวิธีการป้องกันก็ก็เหมือนเดิมครับเราต้องล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่มันสะอาดผักผลไม้ล้างน้ำยาล้างผัก
หรือว่าแช่อันนี้คุณหมอแนะนำนะฮะแช่น้ำส้มสายชูผสมน้ำก็ได้
เอาไว้ให้น้ำมันผ่านสักสิบห้านาที
แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกทีนึงให้มันไหลแรงเลยสักสามสี่รอบ
แล้วหลังจากนั้นก็มันสามารถกำจัดไข่พญาติออกไปได้แล้วก็รับประทานได้เหมือนเดิม
โอ้โหเห็นพญาติแล้วน่ากลัวนะโอ้โหตัวใหญ่มากเลย

เรื่องของผักเนี่ยนะคือบางทีเขาบอกว่าออร์แกนิคออร์แกนิคอะครับ
คือตอนปลูกอะโอเคออร์แกนิคแต่ตอนขนส่งหรือตอนบรรจุหีบห่ออะไรเนี่ย
มันอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนได้ฉะนั้นล้างหน่อยเถอะ